อีกเหตุหนึ่งนะคะเป็นเหตุคนร้ายสองคนสวมผ้าขาวม้าปิดบังใบหน้า
บุกไปยิงหนุ่มใหญ่กับญาติเนี่ยเสียชีวิตไปหนึ่งแล้วก็เจ็บอีกหนึ่งที่หน้าบ้านเลยนะคะ
โดยเบื้องต้นมีข้อมูลว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่เคย
ตำรวจเนี่ยเคยเรียกไปสอบปากคำจากคดีที่มีคนไปดักทำร้ายโกเต๊ะเสียชีวิตคาคอกหมูเมื่อเดือนที่แล้ว
ตอนนี้ตำรวจก็กำลังเร่งขยายผลอยู่นะคะ ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ
ญาติร้องไห้กันระงมเพราะคนร้าย
ก่อเหตุอุกอาจใช้ผ้าขาวม้าปิดบังใบหน้า
ขี่รถจักรยานยนต์บุกยิงนายนิสาโรจันทองอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเสียชีวิต
และนายโสพลสุวรรณจำรูนหรือบอยอายุสามสิบสี่ปีหลานชายได้รับบาดเจ็บสาหัส
เหตุเกิดบริเวณหน้าบ้านหลังหนึ่งในตำบลนาท่อมอำเภอเมืองพัทลุง
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุง
ลงพื้นที่เก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม
สันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะใช้ปืนสองกระบอก
เนื่องจากเก็บปลอกกระสุนปืนได้สีต่างกัน
โดยพบปลอกกระสุนปืนสีตะกัวจำนวนสิบเอ็ดปลอก
และสีทองเหลืองอีกห้าปลอก
จินจันทองวัยเจ็ดสิบเก้าปีแม่ของผู้ตาย
เดินทางไปให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติม
ก่อนกลับไปที่วัดเพื่อรดน้ำศพลูกชาย
มีญาติและชาวบ้านไปให้กำลังใจ
บอกว่าวันเกิดเหตุไม่ได้อยู่บ้าน
เพราะไปป้อนข้าวแม่วัยหนึ่งร้อยสิบสามปีที่บ้านอีกหลังหนึ่ง

ส่วนนายนิสารโรธลูกชายอยู่ในบ้าน
เห็นมือปืนมายิงหลานชายจึงวิ่งออกไป
จังหวะนั้นคนร้ายยิงลูกชายด้วย

ไม่เช่นนั้นจะมีคนมายิงหรือมาทำร้าย
ต้องรอให้ผ่านพ้นวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
กระทั่งเมื่อคืนนี้ปรากฏว่านายบอยก็ถูกยิงจริงๆ คู่อริคุณมีนะเขาจะยิง
ถ้าคุณยังไม่พ้นสามเอ็ดนี้
คุณจะโดนเกณฑ์ตายโหงอะไรแบบนี้

ถ้าคุณพ้นสามเอ็ดนี้คุณจะดวงดี

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงกล่าวว่า
ก่อนหน้านี้ตำรวจสภ.โคกชะงายเคยเรียกตัวในบอยคนเจ็บไปสอบปากคำ
ในคดีคนร้ายใช้ไม้ทุบนายชาลิตขุนรักอายุ สามสิบสาม ปีเสียชีวิตที่คอกหมู
จากการขยายผลน่าจะมีผู้ร่วมก่อเหตุสองคน
เพราะในที่เกิดเหตุมีร่องรอยการลากร่างของนายชาลิต
ก่อนจะนำไปพาดไว้กับกำแพงคอกหมู
ซึ่งในคดีดังกล่าวตำรวจได้เรียกตัวผู้ต้องสงสัยไปสอบปากคำ สองถึงสาม คน
ในจำนวนนี้มีนายบอยอยู่ด้วย
เจ้าหน้าที่แบ่งการปฏิบัติงานออกเป็นสองชุด
พนักงานสอบสวนเร่งรวบรวมพยาหลักฐานในที่เกิดเหตุ

และบุคคลที่เป็นพยานแวดล้อมในที่เกิดเหตุ
ขณะที่ตำรวจชุดสืบได้ลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ติดตามหาเส้นทางการหลบหนีของคนร้าย
เพื่อเร่งคลี่คลายคดีให้เร็วที่สุด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน